เอาล่ะมาถึงช่วงไทยรัฐช่วยด้วยแล้วนะฮะ

คือมีชาวบ้านบางเตยที่จังหวัดฉะเชิงเซา

ร้องเรียนเข้ามาบอกว่าโอ้โหมันแสบมากฮะ
ไม่ใช่ใครแสบนะตัวฉันนี่แหละแสบ

บหูแสบตาแสบจมูกไปหมดเลยนะฮะ
เพราะว่านกนับหมื่นตัวมันส่งเสียงร้องเสียงดันลั่นในหมู่บ้าน
และที่แสบจมูกเพราะว่าโอ้โหมันขี้ฮะ

คือมูลมันส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงมาก

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปในช่วงของไทยรัฐช่วยด้วยครับ
ไทยรัฐ
ช่วยด้วย โอ้โห ช่วยช่วยช่วยช่วยช่วยช่วย

ฝูงนกนับหมื่นตัวประสานเสียงส่งเสียงร้องไม่ขาดสาย

ทำเอาชาวบ้านบ้านบางเตยอำเภอเมืองฉะเชิงเซาบอกไม่ไหวแล้ว
ไทยรัฐช่วยด้วย

ฝูงนกที่อาศัยอยู่ในป่ากินพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่พากันกลับรัง

เรื่องกลิ่นจากขี้นกไม่ต้องพูดถึง
เวลาลมพัดทีก็จะพัดกลิ่นเข้าบ้านเรือนชาวบ้าน
สร้างความเดือดร้อนจริง
โดนเต็มห้าหมู่บ้าน

ชาวบ้านยังกลัวเรื่องของเชื้อโรคจากไข้หวัดนกอีกด้วย
ที่ผ่านมาชาวบ้านพยายามหาวิธีไล่นกเหล่านี้ไปแล้วหลายวิธี

เพราะทำรังอยู่ในป่าแห่งนี้
อกจากเสียงร้องที่ดังสนั่นลั่นทุ่ง
และกลิ่นขี้นกที่โชยมาตลอดเวลา
นกยังมากินเมล็ดข้าวของชาวบ้าน

ส่วนชาวประมงเองก็ไม่รอด
บรรดานกเป็ดน้ำนกกระยาง

ขนาดหาแหมาคลุมก็ยังไม่พ้น
นกยังมากินอยู่ดี
อบตบางเตยเองก็ไม่รู้จะแก้ปัญหานี้อย่างไร
เพราะว่าที่ตรงนี้เป็นที่เอกชน

เคยติดต่อไปแล้วไม่มีความคืบหน้า
ไล่ก็ไล่ยากปัญหาก็ไม่จบ
เพราะถ้าไล่นกจากตรงนี้นกก็จะไปทำรังที่ป่าอื่นอีก
เพราะแถวนี้เป็นที่ป่าเกือบทั้งหมด
ปัญหาไม่จบแน่หรือจะไปฆ่านกยิ่งทำไม่ได้

แต่นกบางกลุ่มเป็นสัตว์ป่าสงวน
ถ้าทำไปผิดกฎหมาย ตอนนี้กลุ้มสุดๆ กลุ้มจริงๆ เพราะมันเป็นที่เอกชนชาวบ้านไม่
สามารถเข้าไปไล่ในด้วยด้วยตัวเองได้ครับ เพราะว่า มันเป็นที่เอกชนถ้าก็เอาเรื่องมา ชาวบ้านได้มีรับความผิดนะครับ ก็เรียนให้ทราบนะครับ ก็ต้องให้เจ้าของที่เขามาประสานงานกับ องค์การบริหารส่วนตำบลบางเตย และก็ต้องถามเกี่ยวกับว่า
เขาจะให้กำจัดยังไงหรือเขาจะ อนุรักษ์ยังไง
บางคนก็อนุรักษ์สัตว์บางคนก็ให้ทำลายสัตว์
ก็ไม่รู้จะ รักษาดูแลยังไงได้นะครับ
บตและชาวบ้านเคยติดต่อกรมอุทยานแห่งชาติ
สัตว์ป่าและพันธุ์ให้เข้ามาตรวจสอบ
นกเหล่านี้จะเป็นต้นเหตุของโรคระบาดได้หรือไม่
ซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างไปตรวจพบว่า
ไม่มีความเสี่ยงในการแพร่ระบาดอย่างแน่นอน
ชาวบ้านเดือดร้อนนกไล่ไม่ไปปัญหาโลกแตกจริง
ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนกหรือมีอำนาจ
ลองเข้ามาช่วยเคลียร์ปัญหานี้ให้กับชาวบ้านทีจ้า ดูวิน่ะดูวิน่ะ ไม่ใช่น้อยนะ ไทยรัฐช่วยด้วย ร้องดังๆไว้แบบนี้เดี๋ยวตามความคืบหน้าให้นะครับ